ประเภทชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศมี สอง เยาวชนไทยลงแข่งนะครับ
พาทรหารชัยกุลแพ้นักขวดจากไต้หวัน หนึ่งต่อสอง เซต
เช่นเดียวกับพวินจีระภูมิเดชที่แพ้นักเทนนิสจากจีนศูนย์ต่อสองเซต
ตกรอบอย่างน่าเสียดาย
ส่วนทีมชายคู่ของไทยนะครับนพดลน้อยกอซึ่งจับคู่กับไมเคิลมัธยมจันทร์มือสามของรายการ
เอาชนะคู่มือสองจากไต้หวันและฮ่องกงสองต่อศูนย์เซต
สกอร์ หกต่อหนึ่ง และ หกต่อศูนย์ เข้าไปชิงชนะเลิศเจอกับคู่มือหนึ่งของรายการจากจีนครับ
ส่วนวอลเลย์บอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่พม่านะครับในรอบ สอง ระหว่างนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี เจอกับบีนาเก้าจากเติร์กมินิสถาน
คุณผู้ชมสามารถชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้คืนนี้นะครับเวลาตีสองครับ